นี่กำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายอยู่นะครับ
เช้าวันนี้เนี่ยไปเจอศพผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
คือนอนเสียชีวิตอยู่ในสภาพถูกยิงนะครับ
แล้วกระสุนเนี่ยเจาะเข้าที่คอเลยนะฮะ
คือยิงแบบทะลุคอเลยนะครับจนเสียชีวิตนะครับ
นี่ฮะอยู่ข้างทางแบบนี้เลยนะครับ
ตำรวจสพท่าสาราไปกับกู้ภัยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
นี่เป็นซอยสมหวังหมู่สามตะบนโพทองอำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราช
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายสุรนันชูระหมานหรือว่านายฮาดีนะครับ
อายุยี่สิบสองปีเป็นชาวอำเภอท่าสารา
จักรยานยนต์คันที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยฮะคันสีแดงเนี่ยนะครับ นี่คือจักรยานยนต์ของ นายฮาดีผู้ตายนะครับท่านผู้ชมครับ
ทีแรกเนี่ยล้มตะแคงอยู่ข้างศพนี่ตำรวจยกขึ้นมาแล้วนะครับ
สภาพศพของนายฮาดีถูกยิงด้วยปืนนะครับเป็นปืนพกลูกโม่ขนาดจุดสามแปด
กระสุนเนี่ยเข้าลำคอด้านขวา แล้วไปทะลุฝั่งซ้ายนะฮะหนึ่งนัดนะครับ
แล้วในตัวเนี่ยมีโทรศัพท์มือถืออยู่หนึ่งเครื่อง นะที่เหลือก็เป็นพวก สายชาร์จนะฮะ
อยู่ในกระเป๋ากางเกงนะเดี๋ยวต้องเอาไปตรวจสอบนะฮะหลักฐานพวกนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วก่อนมีคนมาเจอศพประมาณหกถึงแปดชั่วโมง
เจอศพในช่วงเช้าเช้าวันนี้นั่นหมายความว่าน่าจะถูกยิงประมาณสักกลางดึก
คือน่าจะสักประมาณเที่ยงคืน บนถนนเนี่ยตำรวจไปเจอซองปืนสีดำหนึ่งซองนะครับ ค่ะ
แล้วก็โทรศัพท์มือถือตกอีกเครื่องหนึ่งนะที่ตกอยู่ยังไม่รู้ว่าเป็นของใคร
จะเป็นของตัวของผู้ตายเองหรือว่าคนก่อเหตุอันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบต่อนะครับ
แต่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วนะครับนี่ฮะตกอยู่ที่ถนนเลยนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกอนันต์ ท่านเป็นภูมิกับการสพท่าสารานะครับ
ท่านบอกว่าจากการสอบสวนข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยพบว่าผู้ตายคือนายฮาดี
มีประวัติเสพยาเสพติดแล้วผัวพันกับแก๊งยาเสพติดด้วยมีประวัติมานานแล้วล่ะ
เคยถูกจับมาก็หลายหนนะเรื่องนี้เขาเป็นที่รู้กันดีในหมู่ชาวบ้านแล้วก็เครือญาติ
สันนิษฐานว่าช่วงกลางดึกเนี่ยก่อนที่จะเกิดเหตุนะฮะนายฮาดีคงจะขี่จักรยานยนต์มา
แล้วคงนัดพูดคุยตกลงกับใครในพื้นที่ตรงนี้นี่แหละ คาดว่าคงจะต้องรู้จักกัน
น่าจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ ธุรกิจสิ่งผิดกฎหมายหรือว่าแก๊งค้ายาเสพติดอะไรกันพวกนี้
แล้วตกลงกันไม่ได้ แล้วจังหวะนั้นนายฮาดีก็คงจะถูกคนร้ายเนี่ย
ฉวยจังหวะใช้ปืนยิงเข้าหนึ่งนัดนะฮะทีนี้ยิงเข้าลำคอเลยนะครับ
กระสุนเนี่ยทะลุคอเลยอะจากฝั่งขวาไปฝั่งซ้ายอะ ก็เสียชีวิตอยู่คาที่
ส่วนคนร้ายก็คงจะหลบหนีไปตามสูตรนะฮะแล้วเช้าวันนี้ก็มีคนมาเจอศพ
สพท่าสาราเดี๋ยวต้องเร่งสอบสวนสืบสวนกันต่อนะครับแต่ตอนนี้เนี่ย
รู้ตัวคนร้ายแล้วนะครับ คือนายสุวัสดิ์อายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นคนในหมู่บ้าน
นายสุวัสดิ์สมันนะฮะเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ
สาเหตุเบื้องต้นก็มาจากเรื่องความขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจผิดกฎหมาย
ที่เขาทำกันอยู่นะฮะกำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับอยู่
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครอบครัวของนายฮาดีไปรับศพจากโรงพยาบาลท่าสารานะครับ
หลังจากชนะสูตรเสร็จเรียบร้อย ก็นำไปทำพิธีฝังตามศาสนานะครับท่านผู้ชมครับ
เราได้คุยกับคุณยายนะฮะคุณยายเนี่ยอายุแปดสิบปีแล้ว
คุณยายของนายฮาดี ชื่อว่ายายดีเดาะนะฮะคุณยายเนี่ยบอกว่า
หลานชายเนี่ยอยู่กับยายมาตั้งแต่เล็กแม่ของหลานเนี่ยเสียชีวิตไปเมื่อสามปีก่อน
สาเหตุที่หลานถูกยิงยายก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมาจากเรื่องอะไรนะหรือว่ามีความขัดแย้งอะไรกับใคร
เพราะปกติแล้วหลานชายก็เป็นคนนิสัยดีเรียบร้อยพูดจาดีเป็นคนที่เป็นที่รักใคร่ของญาติญาติแล้วก็เพื่อน

ก็กำลังเร่งติดตามจับกลุ่มตัวอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้สืบทราบแล้วว่าเป็นใคร กำลังไล่ตัว